อร่อยในช่วงตลอดกินวันนี้ไปพิศนุโลกบ้านผม
กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรเด็ดสูตรอร่อย
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงของพิศนุโลก

ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณต้มยำ

อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบทับสามสี่เจ็ด นะ
อยู่แถวถนนราชเพ็งสายแถวชุมชนประชาอุทิศ
ถ้าบอกแบบนี้ชาวพิศนุโลกน่าจะรู้จักกันดี
อยู่ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุนั่นแหละ
คุณผู้ชมฮะไปถามป้าโอดีกว่า
ป้าโอเนี่ยนะฮะอายุห้าสิบแปดปีแล้วนะ
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังว่าแต่เดิมเปิดร้านอาหารตามสั่ง
แต่พอมาได้รับผลกระทบโควิดสิบเก้าเนี่ย
ก็เลยเปลี่ยนลองสิมาขายก๋วยเตี๋ยวบ้าง
แล้วขายในราคาย่อมอันนี้นักข่าวของเรา
นักข่าวไทยรัฐของเราโอ้โหไปนั่งชิมเพื่อพิสูจน์ความอร่อยก่อน
ไม่ใช่บอกว่าอร่อยอย่างเดียวได้ยังไง
ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองการันตีมาแล้วเลย
แล้วเขาการันตีว่าอร่อยจริงก็เลยต้องมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้รู้กันหน่อย

ร้านนี้เขาขายชามละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

พิเศษชามละสามสิบเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้หากันได้แล้วนะ
ดีจัง จริงหรือถ้าจะใส่ถุงกลับบ้านเอาถุงละยี่สิบห้า
โอแกคิดแค่นี้แล้วเมนูก๋วยเตี๋ยวของแกมีอะไรบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงต้มยำนั่นแหละก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกก็มี
หรือชอบเย็นตะโฟจัดได้นะ
เมนูเด็ดของร้านเขานะครับที่ลูกค้าสั่งตลอด
ก็คือเมนูต้มยำนั่นแหละก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับคุณผู้ชม
ที่เห็นเนี่ยมันก็เป็นสูตรอารมณ์คล้ายกับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอยู่เหมือนกันนะ
แต่เขาปรับให้มาเป็นสูตรของตัวเองนะครับ
เขาบอกว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยทีเดียวเชียว
อกจากนี้ยังมีขนม

เมื่อกี้เห็นลอดช่องอะ เหมาะกับหน้าร้อนมาก นี่นี่เห็นไหมลอดช่องล
ช่อง ลอดช่องนี้ลอดช่องอินโดนีเซียหรือเปล่าคะ อ่าลอดช่องอินโดไม่
มีเขามีแต่ลอดช่อง
คโปร์ อันนี้ลอดช่องไทยด้วยเนี่ย

ไทย จ้า ดีนะพาไปลอดช่องที่อื่น คุณเคยไปลอดช่องไหนบ้าง ก็มีหลายช่อง แต่ลอดช่องที่ชอบลอดช่องไทย
อร่อยแล้วก็บอกว่าตักได้อย่างนี้เลยถ้วยละสิบบาทเท่านั้นเอง

ยังไม่หมดยังมีลูกชิ้นฮอตดอกทอดชุดละยี่สิบบาท
น้ำจิ้มเคี่ยวเองสูตรโบราณเข้มข้นเลยนะน้ำจิ้มเขา
เอางี้ละกันลองไปทานกันดู
เปิดให้ชิมนะฮะให้ได้ไปลองทานกันดูทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
โมงเช้าถึงสิบหกนาฬิกาวันอาทิตย์ไม่ต้องไปนะป้าโอ๋แกขอหยุดวัน
เราไปดูกันเผื่อจะมีโลเคชงโลเคชั่นตำแหน่งจะได้ไปกันถูก

แปด สาม สาม เก้า สี่ เก้า ศูนย์ บอกตรง พิศนุโลกร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก

คือคุณชนะกะว่าจะไปเก็บแต้ม
เขาตั้งใจจะไปทำหลายอย่างมากนะ

เรียกว่าหลายปีแล้วที่เขาไม่ได้กลับไปพิศนุโลกค่ะ
เขามีความตั้งใจ ว่าเขาจะไปลองกิน อืม
อันนั้นอันนี้อันนู้นตามที่เขาอ่านข่าวไปถึง
ร้านหยุดวันสงกรานต์ เออเอา